ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุสะเทือนใจเกิดขึ้นนะครับแล้วก็คงเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนด้วยนะครับ
มีเด็กผู้หญิงสองคนที่สุพรรณบุรีนะครับน้องก็ชวนกันไปเล่นในรถแท็กซี่เก่านะฮะ
ที่จอดทิ้งเอาไว้ครับ จอดทิ้งไว้นานแล้วนะครับ
เปิดประตูเอาไว้ข้างหนึ่งไม่ได้ล็อกนะน้องเข้าไปก็ปิดประตู
ทีนี้พอจะออกอะเปิดออกไม่เป็นค่ะอ่า
เปิดล็อกเปิดประตูออกไม่เป็นเรียกใครก็ไม่มีใครได้ยิน
เสียชีวิตอยู่ในรถสองศพนะฮะค่ะเรื่องนี้น่าเศร้ามากนะครับ
เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนนะครับโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นะครับ
น้องข้าวหอมอายุห้าปีนะครับกับน้องว่านอายุหกปี
เสียชีวิตในรถแท็กซี่เป็นรถแท็กซี่เก่าแล้วนะครับ
ถูกจอดทิ้งไว้ที่ลานกว้างใต้ต้นมะขามทิ้งไว้นานกว่าสามปีแล้วครับ
คันนี้นะครับ คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
เป็นลานจอดรถอยู่ติดกับวัดปฐมเจดีอำเภออูทอง
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ห่างจากบ้านของน้องที่เสียชีวิต
ทั้งสองคนเพียงแค่ห้าสิบเมตรนะครับ รอบรอบรถเนี่ยยังมีประตูรถที่เป็นระบบล็อกด้วยไฟฟ้านะฮะ
ส่วนจุดที่เจอศพน้องสองคนอยู่ที่เบาะด้านหลังที่กระจกยังมีร่องรอยเหมือนกับเด็กเนี่ยพยายามตะเกียกตะกาย
เคาะกระจกเพื่อเรียกให้คนเข้ามาช่วย
ญาติของน้องที่เสียชีวิตคาดว่าเด็กทั้งคู่คงออกมาเล่นแถวจุดจอดรถ
ทีนี้ด้วยความสนของเด็กนะครับก็ไปเปิดประตูรถฝั่งคนขับ
แล้วก็ขึ้นไปนั่งบนรถ คงไปนั่งเล่นบนรถกัน
ปกติรถคันนี้ล็อกประตูทุกด้านนะครับเว้นประตูฝั่งคนขับที่จะไม่ล็อก
พอขึ้นไปบนรถแต่ทีนี้เด็กอาจจะไปกดล็อกนะ
ก็ทำให้เปิดออกไม่เป็นแล้วก็ออกมาไม่ได้ปลดล็อกไม่เป็น
อากาศก็ร้อนจัดด้วยกระจกก็ปิดหมดเด็กคงพยายามร้องขอความช่วยเหลือนะครับ
จากรอยมือเด็กที่พยายามตะเกียกตะกายอยู่ที่กระจกนะฮะแต่ว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
คนแถวนั้นเขาเปิดเพลงซ้อมหนังตะลุงกัน
เสียงมันก็ดังมากโชคร้ายมากครับไม่มีใครได้ยินนะฮะ
แล้วไม่มีใครมองเห็นมาเลยนะครับเด็กสองคนก็ขาดอากาศหายใจ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่เบาะหลังของรถนะครับ น้องข้าวหอมอายุหกขวบนะครับ
น้องว่าน ก็อายุพอกันนะฮะห้าหกขวบนะฮะทั้งน้องว่านน้องข้าวหอมเนี่ยนะครับ
ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดปฐมเจดีนะครับที่อำเภออูทองใกล้ใกล้บ้านนะครับ
ตั้งสวดสาราเดียวกัน แม่น้องข้าวหอมบอกว่ามีลูกสามคนนะครับ
น้องข้าวหอมเป็นลูกคนกลางสามีแยกทางกันไปนานแล้ว
น้องข้าวหอมเป็นเด็กน่ารักว่านอนสอนง่ายวันเกิดเหตุ
ออกไปทำธุระที่ธนาคารนะครับแม่พอกลับมาถึงบ้าน
มีคนบอกว่าน้องข้าวหอมกับน้องว่านที่เล่นด้วยกันเนี่ยหายตัวไป
ก็หาไม่เจอก็ไปแจ้งความที่สพอูทอง ก่อนที่คนจะโทรมาบอกว่าเจอลูกแล้ว
แต่ว่าเสียชีวิตนะฮะเธอได้ยินนี่ถึงกับเป็นลมนะครับ
เพราะรับไม่ได้ที่ลูกต้องมาเสียชีวิตกับเหตุการณ์แบบนี้
ส่วนแม่น้องว่านบอกว่ามีลูกสองคนน้องว่านเป็นลูกสาวคนเล็ก
ปกติถ้าแม่ออกไปทำงานนอกบ้านก็จะให้ตาคอยดูแลให้
ตอนที่รู้ว่าลูกหายไปตอนนั้นยังกลัวว่าลูกเนี่ย
จะไปเดินเล่นแล้วพลัดตกบ่อน้ำสุดท้ายมีคนโทรมาบอกว่าลูกสาวเสียชีวิตอยู่ในรถ
พร้อมกับน้องข้าวหอมนะซึ่งแม่ก็เสียใจมากเช่นกัน
แล้วปกติน้องว่านเขาจะไปไหนมาไหนเขาจะถีบจักรยานเล่นคู่กับน้องหอม
น้องหอมเป็นคนซ้อนท้าย แต่วันนั้นมันผิดปกติตรงที่ว่าเขาไม่ได้เอาจักรยานไป
เขาเดินกันไป ถ้าเกิดเขาเอาจักรยานไปเราจะรู้จุดจุด จุดของน้องอยู่ตรงไหน
ก็ขอฝากคนที่ว่ามีลูกก็ขอให้ดูแลดี ให้ดูเป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์นะคะ
ญาติของน้องที่เสียชีวิตทั้งสองศพก็ไม่ติดใจนะครับเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
คิดว่าคงเป็นช่วงที่น้องเข้าไปในรถแล้วก็ไปเผลอกดปุ่มล็อกประตู
แล้วก็เด็กก็เปิดออกไม่เป็นนะครับก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับ
จะมีพิธีชาปนกิจศพน้องทั้งสองคนเนี่ยนะครับยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนี้นะฮะวันเสาร์นี้นะครับท่านผู้ชม